ครอบครัวของเหยื่อแพรวาเก้าศพนะคะได้มีการมอบเงินหนึ่งล้านบาท
ให้กับศูนย์นิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เพื่อนำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือในด้านกฎหมายให้กับประชาชน
เพราะมีการจัดเสวนาถอดบทเรียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ศูนย์นิติศาสตร์ร่วมกับศูนย์กฎหมายแพ่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จัดงานเสวนาถอดบทเรียนทางกฎหมายจากคดีอุบัติเหตุบนทางด่วนโทลเวย์
เพื่อสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการบังคับคดีตามคำพิพากษาค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกัน
มีการพูดถึงแนวทางการช่วยเหลือ
โดยนายณรงค์ใจหาญอาจารย์ประจำศูนย์กฎหมายอาญา
และอาชญาวิทยาก็ได้บอกเล่าถึงแนวทางการช่วยเหลือในคดีนี้ด้วยนะคะ

ปีห้าห้า ศาลชั้นต้นในคดีอาญามีคำพิพากษา โจทก์จำเลยอุทธรณ์ต่อมาศาลอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษาดูเหมือนจะปีห้าหกนะครับคดีแพ่งเรายื่นแล้วเรายื่นตั้งแต่ปลายปีห้าสี่ก็สืบพยานในส่วนประเด็นค่าเสียหายไปก่อนแต่ว่าก็มีช่วงหนึ่งที่ต้องจำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอฟังผลคดีอาญา แล้วคดีอาญาเนี่ยศาลอุทธรณ์ตัดสิน

การศูนย์กฎหมายแพ่งก็ยอมรับว่าไม่มีกฎหมายรอง
อำนาจสืบทรัพย์ทั้งที่กำหนดให้เจ้าหนี้ต้องไปดำเนินการสืบทรัพย์เอง
แล้วก็นำให้กับเจ้าพนักงานกรมบังคับคดีดำเนินการเรื่องนี้ได้นะคะ
ก็สอดคล้องกับนายเสกสรรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมบังคับคดี
บอกว่าเจ้าพนักงานกรมบังคับคดี
ก็ไม่สามารถดำเนินการบังคับคดีได้ทันที
เพราะว่าต้องรอหมายบังคับคดีจากศาลส่งมาให้กรม
บังคับคดีจึงจะดำเนินการได้
ได้มอบเงินนะคะขอบคุณทีมงานแล้วก็มอบเงิน
เพื่อช่วยเหลือนะคะหนึ่งล้านบาทให้กับทางศูนย์นิติศาสตร์
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
หลังดำเนินการช่วยเหลือมากว่า เก้า ปี

เพื่อที่จะให้นำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย
ให้กับประชาชนที่เดือดร้อนทางด้านกฎหมายต่อไปในอนาคตค่ะ